ตอนนี้ถ้าใครเครียดใครเหงาใครเบื่อไม่เป็นไรมาดูไอเดียของบ้านนี้
บ้านคุณบอยปกรณ์ค่ะบอกเลยบ้านนี้เรื่องความเกลียนไว้ใจได้นะ
ไปติดตามกันกับช่วงนี้เลยค่ะกับช่วง

มีวิธีแก้อาการเหล่านี้มาฝาก
ที่ใช้ช่วงเวลาในการกักตัวอยู่บ้านได้ครีเอทสุด
เขาใช้ช่วงเวลาอยู่กับครอบครัวด้วยการเล่นเกม

ก็เฮียบอกอันนั้นก็ได้อะ เฮ้ย พี่ว่าจะกุ้ง
เราไม่ได้บอกเองว่าซื้อกรุงเทพอะ เอานี้ก็ได้
เห็นแล้วน่าสนุกสุด
ภาพหัวเราะลั่นบ้านผ่านไป
ความบันเทิงของบ้านนี้ยังไม่หมดนะคะ
คราวนี้เล่นเกมจนถึงขั้นน้องเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่
ถึงกับเสียน้ำตาแบบนี้กันเลยทีเดียว อะไรอะ
ใหม่วันใหม่ โอ้ไม่อะไรเลย เดี๋ยวก่อนเล่นเกมแล้วเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ โอเอ โอเอนะคะน้องวันใหม่
ใครเป็นคนทำคะเนี่ย
เฮียบอยหรือเปล่าเฮียบอยไม่น่ารักหรือเปล่า

ก็ในภาพคลิปมันฟ้องขนาดนี้
ในที่สุดก็ถึงเวลาเอาคืน
เฮียบอยคือผู้แพ้ก็ต้องได้รับโทษอย่างสะสม

เฮียบอยน่าจะจำไปอีกนาน
หมัดที่กระแทกเข้าแขนทั้งสองข้าง
ดังไกลจากลาดพร้าวมาถึงวิภาวดีเลยนะคะเนี่ย
ว่าแต่ต้องการคนไปทายาให้ไหมคะเฮียบอยค่ะ